ไปต่ออีกหนึ่งคลิปหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่ผู้ชายอกสามส่อไปง้อขอคืนดีแฟน
แฟนไม่คืนดีกระทืบซะเลย เออวิธีการง้อเขาเดี๋ยวง้อแบบนี้เหรอ?
นั่นสิฮะ แทบปางตายเขามีฉายาคือไอ้แจ็คขาใหญ่ดอนเมือง อันนี้เรียกสุภาพบุรุษไหมคะ

คุณผู้ชมดูนะฮะนี่เคลียร์ปัญหารักกันอยู่นะผู้ชายเสื้อดำนี่เป็นแฟนกับผู้หญิงเสื้อน้ำเงิน
มาง้อขอคืนดีแต่เขาไม่คืนดีด้วยอะและดูสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำกับผู้หญิงที่เขาบอกว่าเขารักอยากคืนดีด้วยนี่ครับ
เดี๋ยวนะข้างหลังคือยืนดู ผู้หญิงเดินเข้ามาห้ามแต่ผู้ชายยืนดูเฉยเหรอคะข้างหลัง นี่ฮะ
นี่ครับนี่คือแฟนเขานะครับนะฮะชายคนนี้ทำไมไปเคลียร์กันแบบนี้คือไปง้อแฟนให้กลับมาอยู่ด้วย
แต่อีกฝ่ายไม่ยอมนี่ครับผลักหน้าอกผลักหน้าอกกันไปหลายครั้งแล้วก็ยืนเคลียร์กันอยู่ตรงนั้น
แล้วกล้องมันจับภาพคือมันมีจังหวะที่หลุดกล้องไปเหมือนกันนะนะฮะจากนั้นผู้ชายคนนี้เริ่มแสดงพฤติกรรมสุดเถื่อน
สาวหมัดต่อยผู้หญิงที่เขาบอกว่าเขารักเนี่ยนะฮะหลายต่อหลายครั้งคนที่เห็นพยายามวิ่งไปช่วยนะแต่ผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่หยุดที่จะทำร้ายแฟน
หมัดต่อยผู้หญิงจนล้มลง ผู้หญิงล้มปุ๊บแทนที่จะหยุดไม่ครับ
กระทืบเลยใช่ไหม เขาเนี่ยนะเอาหัวฝ่ายหญิงเนี่ยกระแทกอะครับ นี่คือผู้ชายทำกับผู้หญิงนะฮะ โอ้โห
คนที่เห็นเหตุการณ์รีบเข้าไปดูผู้หญิงก่อนเลยแล้วผู้ชายคนนั้นยังไม่พอตามไปเสยคางอีกรอบหนึ่ง
ผู้หญิงล้มลงไปนอนกับพื้นแล้วก็ตามไปทำร้ายเธอนะคนที่เห็นเข้าไปห้ามแล้วก็ยังไม่หยุด
เขาถูกผลักออกมาจะต่อยคนที่เข้าไปห้ามด้วยนะ แล้วก็ยังเข้าไปเตะแฟนอีกครั้งหนึ่งจากนั้นเดินจากไป
แล้วคนที่เห็นทั้งหมดก็ไปช่วยผู้หญิงนี้ออกมานะครับเจ้าของคลิปซึ่งเป็นญาติของผู้หญิงเขาไปขอคลิปนี้มาจากหอพัก
บอกว่าผู้ชายคนนี้ที่ทั้งเตะทั้งต่อยเนี่ยชื่อว่าแจ็คดอนเมืองเหตุการณ์ดังกล่าวมันเกิดขึ้นในพื้นที่ดอนเมืองครับ
วันที่สองมิถุนายนวันนั้นเนี่ยนายแจ็คมาง้อแฟนสาวที่เลิกกันไปแล้วแต่ว่าฝ่ายหญิงไม่เล่นด้วยครับ นะฮะเพื่อนเธอก็เลยถูกทำร้ายทั้งเตะทั้งต่อยจนจมูกหัก
เพื่อนเธอเนี่ยหมายถึงผู้หญิงนะฮะทำดีกับแจ็คมาตลอด
ทำงานงกงกอยู่คนเดียวอยากได้อะไรก็หาให้ผู้ชายทุกอย่าง
อันนี้ผู้หญิงเหมือนแบบดูแลผู้ชายนะฮะวันที่เลิกกันเนี่ย
เนี่ยเป็นคนไล่ผู้หญิงออกจากบ้านเองด้วยซ้ำไป และสุดท้ายก็มาง้อเขานะครับ
มีการโพสต์ข้อความบอกว่าความรู้สึกดีที่เคยให้ไปยังเหลืออยู่บ้างเปล่า

ไม่ใช่ดีนะครับแบบนี้ทำร้ายกันขนาดนี้นะฮะ
ขึ้นชื่อว่าชาวเน็ตแน่นอนโอ้โหเข้าไปคอมเมนต์กันดูเดือดมากกระดำด่าทอมาก
โพสต์ของแจ็คถูกคนชาวเน็ตนี่กระหน่ำทุกโพสต์เลย
ก็ขอให้ตามจับให้ได้แล้วก็หวังว่าจะไม่ทำร้ายผู้หญิงแบบนี้อีกนะฮะ
คุณผู้ชมถ้าใครพบเห็นเหตุการณ์แบบนี้สิ่งแรกที่ต้องทำนะคะ

เกี่ยวกับเรื่องผัวเมียไม่เกี่ยวกับเรื่องแฟนไม่เกี่ยวกับเรื่องในครอบครัว

บางคนบอกว่าไม่กล้าเข้าไปจัดการด้วยตัวเองไม่ต้องหรอกค่ะ
อยู่ห่างก็ได้โทรศัพท์ก็ได้